คุณผู้ชมฮะจากเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่เมื่อวานตอนเย็น
จนกระทั่งถึงช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ที่เรารายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบไปตั้งแต่ต้นรายการนะ
กรณีของเด็กหญิงหนึ่งขวบเจ็ดเดือนพลัดตกท่อส่งน้ำบาดานนะครับ
ชั่วโมงในการช่วยเหลือระทึกปฏิบัติการยากลำบาก
แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังสุดท้าย
ช่วยเด็กขึ้นมาได้ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ในช่วงนี้เราจะอัปเดตความคืบหน้าของเหตุการณ์กันซะหน่อยนะฮะ
พูดคุยกับนายอำเภอพบพระครับนายอำเภอสัญญาเพชรเศษนะฮะ

นะคุณนะบัญชาการเหตุการณ์อยู่ตลอดตั้งแต่เย็นทั้งคืนจนกระทั่งเช้า
แล้วก็ยังสายนี้จนเที่ยงแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์กับเราในรายการข่าวเช้าสองรอบ
พอมาตอนเที่ยงเนี่ยท่านก็ยังที่จะให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ
คือเราก็อยากรู้ว่าตอนนี้หลังจากที่นำตัวน้อง

ใช่นะครับท่านนายอำเภออยู่ในสายหรือยังเอ่ย
ถ้าอยู่ในสายแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขอสัมภาษณ์นะครับ
ท่านอำเภอสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงฮะปฏิบัติการมาข้ามคืนนะครับแต่สุดท้ายช่วยเหลือเด็กเอาไว้ได้นะฮะ
ถามท่านนายอำเภอเลยถึงอาการของน้องก่อนฮะ
เพราะว่าน้องได้รับการส่งต่อไปโรงพยาบาลแล้ว
ท่านได้รับรายงานมาว่ายังไงบ้างครับเรื่องของอาการของน้อง
ตอนนี้เนี่ยอาการของน้อง ปลอดภัยครับ
มีอาการอ่อนเพลียบ้างแต่ว่าไม่มีอาการหนัก
ท่านนายอำเภอครับ ถึงมือแพทย์ ถึงมือแพทย์เรียบร้อยที่โรงพยาบาลพบพระใช่ไหมฮะ ครับครับ ไปดีครับถึงมือแพทย์เรียบร้อยครับ ถูกต้องครับโรงพยาบาลพบพระครับ เออนะครับ
ถามถึงความยากลำบากในการปฏิบัติการเมื่อคืนนี้ซะหน่อยท่านในอำเภอมันยากขนาดไหน

แล้วเสร็จแล้วด้วยสภาพของ
พื้นที่ที่เด็กไปอยู่เนี่ย
มันเป็นรูซึ่งเป็นรูเล็กไม่กว้าง
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ทีมงานกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
ก็เป็นกังวลว่าถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือหนักไปขุดไปเจาะเนี่ย
ก็อาจจะทำให้ดินที่อยู่ด้านบนเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญ

แล้วก็เด็กตกท่อตกหลุมอะไรแบบนี้ลึกขนาดนี้นะฮะ

ท่ออยู่ในพื้นที่ของใครฮะเอกชนหรือเปล่า

หรือว่าทำไมถึงทำท่อส่งน้ำบาดานไว้แล้วไม่ได้ปิด
หรือว่ามันยังทำไม่เสร็จอะไรยังไงฮะ
เป็นที่ดินของเอกชนนะเป็นที่ดินของเอกชน
ซึ่งตรงนี้ทางเอกชนได้มีการว่าจ้างบริษัทมาขุดเจาะบ่อบาดาน
เพื่อหาน้ำสำหรับใช้ในการทำการเกษตร
ซึ่งปรากฏว่าทางบริษัทที่เขามาขุดเจาะบ่อบาดานเนี่ย
ดำเนินการไปแล้วปรากฏว่ามันไม่พบไม่เจอน้ำ
เราก็เลยย้ายย้ายเครื่องจักรออกไปแล้ว
ทีนี้น่าจะอาจจะเป็นความบกพร่องของทางบริษัท
หรือไม่ยังไงไม่แน่ใจก็อาจจะไม่ได้ปิดปากหลุม
ซึ่งปากหลุมเนี่ยก็มีขนาดกว้างก็ประมาณสักสามสิบเซน
ค่ะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ ใช่อันตรายมาก นะครับ อันตรายมาก
ไม่แน่ใจว่ายังมีจุดอื่นที่เราไปสำรวจแล้ว
ยังมีท่อลักษณะแบบนี้ที่มันเปิดปากหลุมไว้อีกไหมคะ

หรือจะต้องเร่งสำรวจกันยังไงต่ออีกฮะ
ณตอนนี้เนี่ยไม่ไม่มีในบริเวณใกล้เคียงไม่มีฮะ
ทางท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันในพื้นที่เนี่ยให้

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ค่ะในอำเภอคะกรณีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่า
ผู้รับเหมาประมาทเลินเล่อไม่ได้ปิดปากหลุมจริง
หลังจากนี้เรื่องของความรับผิดชอบตรงนี้
มีการประสานกับทางเอกชนหรือยังอะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยครับ
เพียงแต่เมื่อวานเนี่ยได้สอบถามไปว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่

แล้วจะต้องช่วยเหลือเยียวยาน้องตะสาที่ตกลงไปยังไง

ทางอำเภอมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาเด็กยังไงบ้างฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องต้นในส่วนของเด็กเนี่ยทางโรงพยาบาลได้รับตัวเด็ก
อยู่ในความดูแลของแพทย์ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเยียวยา
ในส่วนของทางภาครัฐแล้วก็ ทางท่านผู้ว่ารายการจังหวัดตาก
นะครับท่านนายกเหล่ากาชาติจังหวัดตากเนี่ย ค่ะ
ท่านก็ได้แจ้งมาแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่ายสองเนี่ย
ท่านได้กรุณาอาจจะมามอบถุงยังชีพแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือ

แล้วก็ในส่วนของกิ่งกาชาติอำเภอพบพระนะครับก็
ก็จะไปมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้น
ให้กับเด็กเช่นเดียวกันครับ นะครับ
ท่านนายอำเภอฮะทราบว่าท่านเหนื่อยล้าทั้งคืนเลย
แต่ก็คงดีใจนะที่เจอเด็กแล้วก็เด็กปลอดภัยด้วย
ผมให้เวลาตรงนี้นิดหนึ่งในการที่ท่านจะได้ขอบคุณ

เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ร่วมปฏิบัติการหน่อยครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานกู้ชีพกู้ภัยนะครับของอำเภอพบพระและก็อำเภอแม่สอด
ช่องแคบนะครับท่านสำนองนรงมีนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลพ่อพระนะครับ
ใดว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้คิด
ขอให้ได้มีการเข้ามาช่วยเหลือนะครับเด็ก
ท่านนายอำเภอด้วยนะฮะขอบคุณครับนายอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ก็ต้องเอาไปถอดเป็นบทเรียนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดหาแหล่งน้ำบาดาลวางท่อไว้แบบนี้ไม่
กลบขณะที่ไม่เจอน้ำเนี่ยแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นข่าวแบบนี้นะ

ทั้งตอนเกิดปีหกศูนย์น้องหนึ่งขวบก็ตกลงไปในหลุมที่ลึกสี่สิบเมตร
รวมถึงตอนมาปีหกสองก็เด็กสองขวบตกไปในหลุมที่ลึกร้อยเมตร
จนมาเกิดเหตุการณ์ใช่ค่ะเนี่ยเรา
เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาตลอดเลยแล้วหลังจากนี้จุดตรงนี้ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นของเอกชนคงจะต้องมีการคุยกันกับตรงเจ้าของที่ดินตรงนี้
แล้วก็การจุดขุดเจาะบ่อส่งท่อส่งน้ำบาดานเนี่ย
ว่าเอ๊ะทำไมหลังจากที่ขุดเจาะแล้วไม่เจอน้ำ

แล้วทำให้เกิดความประมาทจนเด็กตกลงไปแบบนี้นะคะ